ผลการปฏิบัติงานภายหลังกระทรวงแรงงานร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จัดชุดปฏิบัติการตรวจสอบแรงงานต่างด้าวจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม ชุด
ในการปราบปรามจับกลุ่มและดำเนินคดีนายจ้าง
สถานประกอบการและแรงงานต่างด้าว
ลักลอบทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต
โดยดำเนินการตรวจสอบไปแล้ว สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ แห่ง
ปรากฏว่ามีสถานประกอบการกระทำผิด สามร้อยสี่สิบเอ็ด แห่ง
ตรวจสอบแรงงานต่างด้าว แปดหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบเก้า คน
ดำเนินคดีแรงงานต่างด้าว สองพันสามร้อยสิบห้า คน
ตามกฎหมายนี่ผู้ประกอบการจะมีความผิดเนี่ย

เขาจะโทษปรับคือ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทต่อแรงงานหนึ่งคนนะครับ
ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นถึงสองแสนบาท
เป็นโทษที่เพิ่มหนักขึ้นไปเรื่อยนะครับ

และขอกลับเข้าทำงานในประเทศไทยได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
โดยแรงงานสามสัญชาติคือกัมพูชา ลาว เมียนมา
ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก
กดสองกรมการจัดหางาน